ลูกหลานเห็นมันก็เสียใจเนอะมาทำกับเท่ากระดูกคนตายได้อย่างไร
ไม่มีเงินซื้อต้องเอาแก้วพลาสติกมาใส่กระดูกคนตายแทนโกรธนะคุณ
มันก็เสียอกเสียใจเอาไปตามจับคนร้ายคนนี้กันหน่อย
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่วัดป่าครองธรรมตำบลบ้านโนนอำเภอซำสูงที่ขอนแก่น
นี่ครับคุณผู้ชมคือมันไม่มีเงินซื้อโกรธ
มันต้องเอาแก้วอย่างนี้แก้วน้ำพลาสติกไปใส่กระดูกคนตายแทน
ชาวบ้านก็เดินเก็บอัฐิบรรพบุรุษนะฮะด้วยความรู้สึกสลดใจ
เพราะคนร้ายเนี่ยไปขโมยกรดทองเหลืองไปนะทุบเลย
แล้วก็เทเท่ากระดูกกองไว้ที่พื้นบางจุดก็มีกระดูกคนตายเทกองรวมกัน
แยกไม่ออกว่าของใครเป็นของใครอะญาติพี่น้องก็หาไม่ถูก
ว่าของแม่ฉันของพ่อเธอก็ไม่รู้เหมือนกัน
ชาวบ้านหลายคนต้องไปซื้อโกรธแบบพลาสติกไปใส่
เพราะกลัวว่าถ้าเกิดว่าไปซื้อแบตทองเหลืองมาอีกเดี๋ยวคนร้ายก็จะมาขโมยอีก
ตอนนี้มีโกรธที่โดนขโมยไปเกือบห้าสิบอันเหมือนกันตอนนี้
ใช่ค่ะโดยส่วนที่ขโมยไปเน้นส่วนมากจะเป็นทองเหลืองนะ
ทองเหลืองกับสแตนเลสแล้วก็มันคือมันมีราคาสูงไง
พอถามชาวบ้านว่าชาวบ้านคิดว่าน่าจะเป็นฝีมือของใครเนี่ยนะคะ
ชาวบ้านคาดว่าน่าจะเป็นฝีมือของกลุ่มวัยรุ่นเข้ามาขโมยช่วงกลางคืน
และเอาไปขายส่วนที่เล่าให้ฟังไปเมื่อสักครู่นี้ที่บอกว่าหายไป
ส่วนมากจะเป็นทองเหลืองกับสแตนเลสเพราะมันมีราคาสูง
โกรธทองเหลืองมูลค่าประมาณ สองพัน บาทนะคะ ส่วนโกรธสแตนเลสมูลค่าประมาณ หนึ่งพัน บาทญาติ
ญาติเนี่ยบอกว่าอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจับหัวขโมยมาให้ได้เลย
หลายคนค่ะบอกว่าอ้าวโกรธใส่อัฐิใส่กระดูกคนตายไปแล้วอะมันก็ไม่เป็นไรหรอกมั้ง
ก็ให้มันหายไปแต่บรรดายญาติญาติพี่น้องลูกหลานเขาบอกว่ามันสะเทือนใจนะ
กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นขโมยไปเนี่ยยังเอาเท่ากระดูกเนี่ยโรยรอบอีก
ทำให้ญาติญาติจะต้องไปตามเก็บและช่วงที่ตามเก็บมันก็สะท้อนใจไปด้วย
ขอให้เขาไปตามเอาคืนถึงบ้านเลยแล้วกันไปถึงว่าวิญญาณของกระดูกนะแม่โจรเหล่านี้นะ